มาดูเหตุการณ์นี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะนครราชสีมา
ท่านผู้ใดที่เจอคุณสมจิตรุจิศักดิ์นะคะ
ช่วยส่งข่าวให้ลูกหน่อยลูกคอยแม่แล้วก็ตามหาอยู่นะคะ
เพราะว่าแม่หายไปอย่างไร้ร่องรอยแล้วก็ยังเป็นปริศนายังตามหาตัวอยู่นะคะ
ล่าสุดเนี่ยคือลูกสาวใช้วิธีนี้ล่ะค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงนะคะเพราะว่าเบาะแสมีน้อยมากเลย
จุดทูบขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเปิดทาง
เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยเปิดทางขอให้เจอหน่อยนะคะ
คุณสมจิตรุจิศักดิ์อายุหกสิบปีนะคะแม่ของพวกเขานะคะ
เพราะว่าตำรวจเองเนี่ยก็พยายามตามแต่ว่าเบาะแสเนี่ยมีอยู่ทางเดียว
คือต้องดูจากกล้องวงจรปิดไม่เจอหลักฐานอะไรเลย
บ่งบอกถึงการหายตัวไปของคุณสมจิตนะคะ
คุณสมจิตรุจิศักดิ์ค่ะอายุหกสิบปีนะคะ
นางสาวรัชนกเกิดคุ้มนางสาวสุนันทารุจิศักดิ์ลูกสาวจุดทูบ
ขอให้ได้พบกับแม่ที่หายไปจากบ้านเช่านะคะ
ที่บ้านปางอโศกตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี หกสี่
ปีที่แล้วไม่มีใครเห็นเลยนะคะ
คือนางสาวรัชนกลูกสาวเนี่ยบอกว่าแม่เนี่ยมาเช่าบ้านหลังนี้อยู่คนเดียวนะคะ
มาเพื่อที่จะหนีกับสามีใหม่ที่ทะเลาะกันบ่อย

ก่อนที่จะมาเช่าบ้านหลังนี้ก็อยู่บ้านใกล้กันกับลูกนั่นแหละห่างจากจุดนี้ไปประมาณหนึ่งกิโล
คือลูกรู้ว่าแม่มาอยู่ใกล้ก็มาหาซื้อของมาให้
แต่มาแล้วไม่เจอ ไม่เจอเจอแต่บ้านปิดแล้วข้างในก็ล็อกประตูด้วย อืม

ใช่ค่ะแต่วันนั้นเหมือนเขามีปัญหากันแล้วก็แกก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ค่ะเหมือนแบบเหมือนหนีพ่อเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าถ้าแกอยู่เขาแกก็โดนตบตี
เพราะว่ามีการดื่มสุรากันด้วยอะไรด้วยค่ะ
ทีนี้เหมือนกับแกย้ายมาหลบอยู่ที่นี่ค่ะ

ก็เอกใจค่ะเพราะว่าข้างในบ้านก็ล็อกด้วยพวกหนูเข้าไม่ได้ก็เปิดทางหน้าต่างอะค่ะ
ก็งงว่าแม่จะออกได้ไงเพราะว่าร่างกายแกไม่แข็งแรงเลยเพราะว่าแกป่วยเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ทีนี้เหมือนแบบขาแกไม่ค่อยดีค่ะเดินก็ต้องใช้ไม้เท้า
ไม่มีทางที่แกจะปีนออกจากทางหน้าต่างได้ค่ะ
เนี่ยค่ะแล้ว บ้านหลังนี้เนี่ยพอเปิดประตูเข้าไปดูเนี่ยนะคะเจอข้าวของของแม่เจอเสื้อผ้า เจอมีดเจอถุงยาประจำตัวแล้วก็มีเศษแก้วแตก ฮะ อืม
เธอก็พยายามตะโกนเรียกแม่ค้นหาแม่ไม่มีเสียงตอบ
ครับ ก็เดินไปถามเพื่อนบ้านใกล้ๆนะคะก็เลยได้รู้ว่า เมื่อตอนกลางคืนเนี่ยก่อนที่แม่จะหายตัวไปได้ยินเสียงว่ามีการทะเลาะกันกับสามีใหม่ แล้วสามีใหม่ เนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแต่เพื่อนบ้านบอกว่าตอนดึกเนี่ยตอนดึกยังเห็นนางสมจิตอยู่ในบ้านนี้อยู่เลยแต่ตอนเช้าไม่เห็นแล้วอะ อื ม
เสียงเถียงกันค่ะเสียงเถียงกันแล้วก็เสียงข้าวของแตก ยายก็เลยพูดว่าไอ้ติ่งมึงอย่ามาทำร้ายข้าวของนะ แล้วก็ลุงคนชื่อติ่งก็พูดคำว่าเอามาเอามามึงจะให้กูหรือไม่ให้
สักพักก็เงียบไปแล้วตาก็ขี่รถออกมาตอนประมาณสองทุ่มสองทุ่มกว่า อ๋อก่อนที่รุ่งเช้าก็หาไม่เจอแล้วใช่ไหม ค่ะแต่ว่าตอนหนูไปข้างนอกตอนเกือบเกือบสามทุ่มหนูกลับมาประมาณสี่ทุ่มอะยายยังอยู่อยู่เพราะว่าหนูนั่งปิ้งมันอยู่จนเกือบเที่ยงคืนยายยังอยู่อยู่ เพราะว่าเห็นยายเปิดหน้าต่างออกมาก็เลยรู้ว่ายายอยู่อยู่ถือเทียนอันหนึ่ง แต่หลังจากนั้นหนูก็เข้าบ้านเช้ามาก็บ้านก็ปิดไม่เห็นยายแล้ว อะเนี่ยค่ะเกิดอะไร ขึ้นเพราะ ทะเลาะกันกับพ่อเลี้ยงแต่พ่อเลี้ยงออกไปแล้ว ติ่ง อืม ฮะ ครับ

ปริศนานะคะอยากเจอคุณแม่เร็วที่สุดเพราะท่านอายุมากแล้วก็มีโรคประจำตัวด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะท่านนี้ใครที่มีเบาะแสก็ช่วยแจ้งหน่อยนะคะ

และนี่ญาติเขายังมีเงินเตรียมจะมอบไว้ให้ด้วยร้อนใจมากครับ